ไปดูบรรยากาศงานอุ่นไอรักกันหน่อย

ท่านนายกกับภรรยา น้องมิ้น โชว์หน่อย อยากจะให้ดู

ใส่ชุดไทยย้อนยุคแบบนี้เขาก็ไปเที่ยว เออ เป็นพี่ หมื่น

ไปชมภาพบรรยากาศกันหน่อยนะครับ

พี่หมื่นพี่แสนยังดีนะคะไม่ล้าน

ผลเอกประยุจันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรองศาสตราจารย์นราพรจันทร์โอชาภริยานะครับ
พร้อมกับคณะรัฐมนตรีแล้วก็คู่สมรสก็พร้อมใจกันแต่งกายเป็นชุดไทยย้อนยุคแบบนี้
ไปเยี่ยมชมงานอุ่นไอรักคลายความหนาวสายน้ำแห่งรัตนโกสินทร์ที่พระลานพระราชวังดุสิต
โดยได้ถวายราชศักระพระบรมราชานุสรพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ ห้า
จากนั้นก็ไปร่วมการถ่ายภาพเป็นที่บรรลึกบริเวณด้านหน้า
ที่จำลองพระที่นั่งไอสวรรค์ทิพยอาจแล้วก็เรือพระที่นั่งสุพรรณหงษ์นะครับ
ก่อนจะเดินไปเยี่ยมชมภายในงานเริ่มจากโซนแรกที่บริเวณพระราณพระราชวังดุสิต
ซึ่งจัดแสดงนิทัศกาลเรื่องน้ำและกิจกรรมต่าง

ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่หนึ่งจนถึงรัชกาลปัจจุบัน
แล้วก็เข้าโซนที่สองบริเวณสนามเสือป่า
ก็จะมีร้านค้าจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ และร้านค้าในพระบรมวงศานุวงศ์ครับ
สำหรับบรรยากาศระหว่างการชมงาน
ท่านนายกก็เดินทักทายประชาชน
ถ่ายรูปเซลฟี่กันยิ้มแย้มแจ่มใส
บางช่วงบางตอนระหว่างเดินเยี่ยมชมสะพานจำลอง
แล้วก็ทำท่าชมนกชมไม้กับภรรยา
ระหว่างการถ่ายรูปแบบอารมณ์ดีฮะ

คือจริงนายกเราเป็นคนสุนทรีนะ อืม
อย่าให้มีอะไรเข้าหูนะ

คุณผู้ชมก็ไปกันได้นะฮะสำหรับงานอุ่นไอรักคลายความหนาว
เพราะความหนาวคลายออกไปแล้วนะฮะ